ทุกผู้ชมครับมีเรื่องราวของเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งอายุเพิ่งสิบห้าปีนะฮะ
เรียนอยู่ชั้นมสามปรากฏว่าวันที่น้องสอบปลายภาควันสุดท้ายเนี่ย
พ่อไปส่งที่โรงเรียนนะ แล้วลูกก็หายไปเลยนะครับ
ปรากฏว่าถูกคนพาไปข่มขืนกระทำชำราวข้ามวันข้ามคืน
เป็นผู้ชายที่รู้จักกันทางเฟซบุ๊กค่ะเนี่ยฮะแล้วพ่อก็ต้องไปแจ้งความนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับผู้ปกครองที่เป็นชาวบ้านในตำบลศรีดาอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
พาลูกสาวที่เป็นเด็กสาววัยรุ่นอายุสิบห้าปีนักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีดานะครับเด็กผู้หญิงคนนี้ก็มีรอยฟกช้ำที่คอแล้วก็ตามตัวด้วยนะครับ
ซึ่งทางพ่อบอกว่าลูกสาวถูกผู้ชายอายุสิบแปดปีคนนึง ชื่อในต้นหรือในกล้วย
เป็นวัยรุ่นที่รู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊กล่อลวงไปแล้วก็ข่มขืนกระทำชำราว
พ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายบอกว่า ปกติแล้วจะเป็นผู้ไปรับส่งลูกสาวที่โรงเรียนเป็นประจำนะครับ
วันเกิดเหตุที่เป็นวันสอบวันสุดท้ายนะครับก็คือวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา
เป็นวันสอบสุดท้ายของปลายภาคเรียน ปรากฏว่า ตอนเช้าเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์ ไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
แล้วก็ขี่ไปรับนะฮะหลังจากที่สอบเสร็จ แต่ไม่เจอลูกสาวที่โรงเรียนนะครับ
ก็พยายามติดต่อทางโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้สอบถามเพื่อนของลูก
ก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเจอลูกหายตัวไปหลังจากสอบเสร็จ
ด้วยความร้อนใจก็เลยให้ญาติญาติพยายามติดต่อทุกช่องทางก็ไม่สามารถติดต่อได้
กระทั่งเย็นวันที่หกมีนาคมนะฮะอีกวันหนึ่งเลย
ลูกสาวได้ส่งแชร์โลเคชั่นมาทางแอปพลิเคชันไลน์ว่าอยู่ที่ไหน
ส่งมาทางไลน์ของพี่สาวนะครับก็เลยออกติดตามหากัน
พอไปถึงจุดที่ลูกอยู่พบว่าเป็นบ้านปูนชั้นเดียวในตำบลสัมพเนียงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
ห่างจากโรงเรียนสิบห้ากิโลเมตร พบว่าลูกสาวถูกขังอยู่ในบ้านคนเดียว
ลักษณะอิดโรยมีอาการสลึมสลือเหม่อลอยจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
คล้ายคนถูกวางยาที่ลำคอมีร่องรอยแดงจากการพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดด้วย
จึงพาลูกสาวกลับมาที่บ้านมาพักฟื้นจนอาการดีขึ้นแล้วก็พาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
พาไปตรวจร่างกายหาร่องรอยการถูกกระทำชำราวที่โรงพยาบาล
ซึ่งเบื้องต้น ทราบว่าผู้ก่อเหตุ ที่ตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่เนี่ยนะครับเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ลูกรู้จักทางเฟซบุ๊กแล้วก็ล่อลวงลูกไป
นึกว่าแต่ลูกมีท่านออกมาจากโรงเรียนไปถาม ไปถามยามหน้าโรงเรียน
ว่าเลิกหมดแล้ว โทรหาลูกลูกก็ไม่ยอมรับ
พอ ทำมันก็ปิดเครื่องหายเลยทีนี้
ทีนี้ก็เลยให้พี่ไล่หาน้อง
ก็เลยว่ารู้ตำแหน่งมันอยู่นะว่าอยู่ชื่อต้นเนอะต้นต้นกล้วย
เรื่องการข่มขืนกระทำชำราวหรือว่าการถูกวางยามอมยาเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลก่อนอืม
แล้วก็ต้องสอบปากคำเด็กร่วมกับสหวิชาชีพด้วยแต่ตอนนี้รู้ตัวแล้ว
ว่าผู้ชายคนนั้นที่พาน้องไปคืนนึงเนี่ย
เป็นใครกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีมาสอบปากคำอ่า
เบื้องต้นแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับก็คือข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเพื่ออนาจารย์ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะฮะ อืมค่ะ